ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่า

สามีที่เป็นผอแล้วก็พยาบาล

ที่คุณกันจอมพลังออกมาช่วยเหลือ
เธอเลยตัดสินใจว่าต้องออกมา
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็ลูกของเธอที่เกิดกับอดีตสามีที่เป็นทหาร
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนกับถูกหลอกให้หย่า
เพื่อที่อดีตสามีเนี่ยจะไปอยู่กินไปจดทะเบียนกับผู้หญิงคนใหม่
หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบเก้าปีนะฮะสมมุติชื่อคุณปูแล้วกันนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ย แต่งงานอยู่กินจดทะเบียนสมรสกับสามี
ซึ่งเป็นทหารปัจจุบันยศสิบเอกนะฮะอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ก็คบหาอยู่กินด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อะ ตอนนั้นสามียังเป็นทหารเกณฑ์อยู่เลย
ก็อยู่กินกันจนมีลูกชายหนึ่งคนปัจจุบันลูกอายุสิบสองแล้ว
ทีนี้ตอนเป็นทหารเกณฑ์ก็ปลดประจำการ ก็อยู่ด้วยกันที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ตอนนั้นเธอรู้จักกับนายหน้าคนหนึ่งเขาอ้างนะ
ว่าสามารถพาสามีเธอเนี่ยกลับไปเป็นทหารได้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ต้องจ่ายเงินสามแสนบาทเธอก็ถึงขั้นแบบต้องไปกู้เงินมานะฮะ
เพื่อให้สามีเนี่ยเข้าทหารโดยไปสอบแข่งขันนะ
ปรากฏสามีเธอสอบติดนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นจ่ายศสิบอ่ายศสิบเอกนะฮะ อืม
เป็นทหารยศสิบเอกนะครับ แต่ทีนี้เธอบอกเธอก็ไม่รู้หรอก
ตอนนั้นสอบได้เองหรืออะไรยังไง อันนี้ยุ่งเลยเนี่ย
เผื่อหน่วยงานเขาต้องไปไล่ตรวจสอบไหมเนี่ย
มีคนไปรับเงินรับทองเลยสามแสนเนี่ยให้กลับเป็นทหารไปสอบแล้วสอบติดเนี่ยนะฮะ
อันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะ ทีนี้พอ สามีได้เป็นทหารอีกครั้งหนึ่ง
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะจนมาถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งเธอบอกว่าสามีเธอก็เจ้าชู้นั่นแหละเขาก็เจ้าชู้มาตลอด
มันมีช่วงห้าเก้าถึงหกหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเกือบสองปีนะครับ
แล้วถึงกลับมาอยู่ด้วยกันอีกรอบหนึ่งถามว่าตอนนั้นเอ๊ะทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เหมือนกับเธอบอกว่าสามีบอกต้องไปอยู่ค่ายค่ายหนึ่ง
แล้วต้องรอบ้านพักยังไม่ได้บ้านพักต้องไปอยู่กับเพื่อนก่อน
เธอกับลูกเลยยังมาอยู่ด้วยไม่ได้เอาเป็นว่าปีหกหนึ่งได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
จนปีหกสองอยู่ดีสามีของเธอเนี่ยที่เป็นทหารเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะ ส่งแชทมาบอกตัวเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาหนี้สินอยู่นะ
แล้วถ้าโดนโทษวินัยเนี่ยลูกกับเมียจะเดือดร้อนไปด้วย
เพราะว่าจดทะเบียนสมรสกับเธออะเพราะฉะนั้นไปหย่ากันดีไหม อืม
นี่เธอบอกเธอมีหลักฐานนะ ไปหย่าได้ไหมถามอะไรได้ป่ะ
อะไรไปหย่าได้ไหมนี่นะฮะเธอเองเธอก็เชื่อเขาไง
ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องอย่างอื่นไงฮะก็ยอมไปหย่าให้
แต่ก็มีข้อแม้กันไว้ว่าต้องส่งเสียเงินให้ลูกนะ
เดือนละห้าพันบาททุกเดือนทำสัญญากันเลย
เริ่มจ่ายตั้งแต่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนกว่าลูกชายจะบรรลุนิติภาวะ
หลังจากหย่ากันก็ยังอยู่ด้วยกันแบบผัวเมียตามปกตินะ ค่ะ
เพียงแต่ไม่มีทะเบียนสมรสเท่านั้น
สามีก็ให้เงินทุกเดือนเดือนละห้าพันจนช่วงต้นปีที่ผ่านมา
แต่ปีหกหกสามีของเธอ เริ่มส่งน้อยแล้วนะ
จากห้าพันเนี่ยเหลือสองพันบาท
บางทีเปลี่ยนเป็นแบบไม่ให้เดือนละสองพันละ
ให้นานทีอาทิตย์ละสามร้อย
เธอเองก็เริ่มเอกใจในพฤติกรรมของสามี
เป็นรูปผู้หญิงคนอื่นค่ะถามสามีไปสามีบอกอ๋อไม่มีอะไรหรอก
เป็นเรื่องงาน เธอก็เริ่มสืบแล้ว เรื่องงาน
ระแคะระคายว่าสามีมีผู้หญิงคนอื่น

สามีมาขอเลิกแบบไม่ต้องติดต่อกันอีก
ก่อนนั้นคือจดทะเบียนหย่าใช่ไหม ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนไปด้วยนะพี่มีหนี้มีสินอยู่โดนทางวินัยอะไรขึ้นมาเนี่ย
ลูกเมียจะเดือดร้อน แต่ยังอยู่ด้วยกัน เป็นห่วงเป็นห่วง อ่า
แต่เมื่อสัปดาห์ก่อนสามีบอกอันนี้ขอเลิกแบบไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว
เด็ดขาดไปเลย อ่าผ่านไปแค่สองวันหลังจากสามีมาอยู่ดีๆมาขอเลิกแบบเด็ดขาดไม่ติดต่อกันอีก
เอ้าสามีเธอไปแต่งงานใหม่ นี่ฮะ เออมีรูปถ่ายแต่งงาน กับครอบครัวฝั่งฝ่ายหญิงคนใหม่ของสามีในชุดทหาร อุ้ย
ใช่คนที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิแล้วบอร์ดในงานแต่งเนี่ย
ชื่อฝ่ายชายก็ชื่อสามีเธอ แล้วบรรยากาศมันชื่นมื้นเหลือเกินเธอบอก

หนูก็คือติดตามหน้าเฟสผู้หญิงมานานแล้วแหละ
ว่าผู้หญิงคือสืบดูมา แล้วถึงไปรู้ว่า
มีรูปเขาไปสืบค้นมาคือเหมือนกับเราก็ดูอยู่แล้ว
เพราะเราถึงรู้ว่าเขาแต่งงานใหม่เพราะแต่งงานใหม่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะแต่งงานใหม่แล้วนะ
หรือขอแยกทางกัน เพื่อที่จะแต่งงานใหม่หรือมีคนใหม่
ทีนี้พอชัดเจนว่าสามีเธอไปแต่งงานใหม่เธอก็พยายามทวงถามสิทธิ์ให้ลูกนะ
เรื่องเงินเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าพันบาทจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ
ปรากฏว่าสามีเธอบอกให้ไปฟ้องเอา นี่ฮะ อันนี้เป็นหลักฐานที่ฝั่งของคุณปูเขาเขาให้ดูนะ
เพื่อฝั่งฝ่ายชายจะชี้แจงอะไรก็บอกได้นะฮะ เนี่ยเธอก็ต่อว่าไปบอกแม่หลอกให้หย่าแล้วไม่มีครอบครัวใหม่
ทั้งที่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อนเลย
มีแต่ตัวเองทำตัวเองแล้วก็ทิ้งเธอกับลูกเธอจำได้หมดแหละว่าพูดว่าอย่าให้แล้วไม่ทิ้งก็ดูแลเหมือนเดิม
แต่เอาเธอไปเป็นหนี้ด้วยแล้วก็เลยทิ้งเธอไปมีความสุขเห็นแก่ตัวมากเลย
รบกวนโอนเงินให้ลูกครบ ห้าพัน บาททุกเดือนนะคะ ผู้ชายเลยบอกไปฟ้องเอา มีไม่ถึง นี่
ขนาดกินทุกเดือนยังแย่มีสมองไหม
ไอ้หนี้ก็หนี้สามแสนนะที่เธอบอกอะ ตอนที่ว่าปลดประจำการจากทหารเกณฑ์อะ
แล้วบอกจะเข้าทหารใหม่แต่ว่ามีคนจะช่วยได้แต่ต้องเสียสามแสน

นี่เธอบอกจะออกก็ออกไปเรื่องของมึง
ผู้ชายบอกออกก็ไม่จ่ายจบแค่นั้นง่ายขู่ทำไมฟ้องเอานะง่ายไม่ต้องมาพิมพ์หากูอีก
ฝ่ายหญิงเลยบอกกูไม่มีเงินฟ้องใครหรอกฝ่ายชายเลยบอกทางใครทางมันเนอะ
โอ้โห นี่เธอก็บอกไม่ได้ต้องหาให้ลูกสิ
เธอบอกว่าเธอขอแค่เรียกร้องสิทธิ์ให้ลูก
บอกเธอก็ไม่มีปัญญาจะฟ้องหรอกไม่มีทะเบียนสมรสจะฟ้องเอาอะไร
แต่เธอบอกพอเห็นข่าวของคนที่มาร้องคุณกันจอมพลังแล้วเธอบอกเธอก็ต้องสู้ล่ะ
นี่ฮะ ลำพังตัวเองเธอบอกยังแทบไม่พอกิน
ถามกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็ไม่รับผิดชอบเลย
เขาก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะถ้าก็เหมือนว่าอยากได้ก็ให้ไปฟ้องเอา

ใช่ เราไม่รู้จะไปฟ้องเอาอะไร หนูก็เฮ้ยเราจะฟ้องยังไง
เราปรึกษาทนายทนายก็บอกว่าฟ้องมันก็ไม่ได้อะไรหรอก
คุณฟ้องไปคุณก็มีแต่เสียก็เสียเพราะคุณได้ไม่เยอะมันได้นิดหน่อย

พี่อยากให้เขาแสดงความรับผิดชอบไหมเพราะว่าเขาก็เป็นชายชาติทหารเนอะ
ถ้าเขารับผิดชอบเขาคงรับผิดชอบไปนานแล้วแหละ
ถึงเราบอกเขาว่าให้รับผิดชอบเขาก็คือเขาคนคือมันเป็นกับนิสัยของเขาแล้ว
เราไปบอกเขาเขาก็ไม่ฟังเราหรอก
ทางคุณปูเธอก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าสามีที่อยู่กินกันมาสิบเจ็ดปี
จะทำกับเธอได้ลงคอ หลอกให้เธอหย่าแล้วก็ทิ้งเธอไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่น
ทำให้เธอต้องเลี้ยงลูกลำพังแถมยังมีหนี้มีสินอีก
ป่วยเป็นโรครุมตอยอีกตัวเธอเนี่ย ที่ เธอออกมาเดินหน้าเรื่องนี้ อืม
บอกไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะแต่ทำเพื่อลูก
คุณกันจอมพลังนะครับบอกว่าสงสารเคสนี้มากนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณกันจะพาหญิงสาวผู้เสียหาย
หน่วยงานต้นสังกัดของอดีตสามีของคุณปู
ที่เป็นหน่วยงานทหารอ่าเบื้องต้นคือ
ต้องมาทำบันทึกข้อตกลงกันใหม่ เรื่องการดูแลลูกนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของลูกชาย
ของคุณปูผู้เสียหายว่าสามีที่เป็นทหารเนี่ย
เขาควรจะดูแลลูกเขายังไงถึงจะดีที่สุด ซึ่งการทำบันทึกข้อตกลงรอบนี้ จะไม่เหมือนรอบก่อนๆมานะครับ
ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นอนแหละเพราะว่า รอบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ลงว่าถ้าสมมติไม่กระทำตามเนี่ยนะจะมีบทลงโทษอย่างไรบ้างนะครับ
และทางหน่วยเนี่ยรับปากกับผมว่าเดี๋ยวพอออกจากเงินเดือนออกปุ๊บ
ก็จะกันส่วนหนึ่งเนี่ยให้ลูกทันทีนะครับ
ในช่วงเช้าอันนี้ไปที่หน่วยงานนะครับในช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะไปที่บ้าน นะครับ
ของน้องผู้หญิงท่านนี้เพื่อไปดูลูกเขานะดูสภาพความเป็นอยู่เขา
ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแบบอัตคัดลำบากเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้หมดเลย อันนี้ในมุมที่ฝ่ายหญิงเขาออกมาบอกนะเดี๋ยวต้อง รอฟังฝ่ายชายเขาด้วยนะว่าเรื่องราวมันจะตรงกันไหมนะ อืม คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกัน
คือจะว่าไปอะโหแล้วน้องอายุสิบสองแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเหมือนที่คุณปูเขาบอกนะ
เงินเดือนเดือนละห้าพันบาทที่จะดูแลลูกมันแทบจะไม่พอหรอก